มีเหยื่อถูกหลอกไปกว่า สามสิบ คนแล้วค่ะ
มิจฉาชีพสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาวางแผนหลอกกินเงินมัดจำค่าเช่าบ้าน
คือหลอกแบบซ้ำซ้อนไปเรื่อยหลอกคนนี้ไปหลอกคนนั้นต่อ
จนเนี่ยผู้เสียหายสามสิบกว่าคนบอกไม่ไหวแล้ว
ตำรวจช่วยนำตัวมาดำเนินคดีให้หน่อยได้ไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นถนนศรีรัตนะตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ค่ะ

คือเราได้เจอกับตัวแทนผู้เสียหายที่เขายืนรออยู่ในบ้านพัก

ที่ประตูบ้านเนี่ยมันมีป้ายไวนิลแผ่นใหญ่แขวนเอาไว้เขียนบอกว่า
บ้านนี้มีคนเช่าแล้วสัญญาเช่าหนึ่งปี
ถ้าโอนมาจำแล้วไปเอาเงินคืนได้เลยเพราะยังไม่ออกก่อน
บ้านหลังนี้เนี่ยคือบ้านที่นางสาวอุทุมพรหรือคุณพลอยวัยยี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าคุณพลอยคนนี้แหละเป็นมิจฉาชีพ
หลอกทำสัญญาเช่าบ้านแล้ววางเงินมัดจำซ้ำซ้อน
พอจะเข้าไปอยู่จริงอ้าวกลายเป็นคนมีคนเช่าอยู่แล้ว

โดนหลอกค่ามัดจำไปคนละหนึ่งหมื่นบาทรวมๆก็คือสี่หมื่นแล้วอะค่ะ ครับ นางสาวรัชนาวันหรือคุณโอนะคะเธอเล่าบอกว่าเธอทักไปสอบถามราคาบ้านเช่า
แล้วก็ทำสัญญาเช่าบ้านหลังนี้เอาไว้จากพลอย
วางเงินมาจำไว้หนึ่งหมื่นบาทรวมค่าเช่าบ้านเดือนแรกเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาท
ทำสัญญาหนึ่งปีบอกว่าจะเข้าอยู่หนึ่งกุมภาพันธ์
หลังจากนั้นก็พยายามถามพลอยมาตลอดว่าเข้าได้หรือยังทำความสะอาดแล้วไหม
จะเข้าไปดูบ้านซะหน่อยพลอยก็ผัดผ่อนไปเรื่อย
บอกเออเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะอันนั้นก่อนนะพอดีอันนี้ยังไม่เสร็จอันโน้นยังไม่เสร็จ
บอกเอ๊ะสัญญาก็ทำไปแล้วเลยตัดสินใจแอบมาดูบ้านเช่าเอง
ปรากฏสิ่งที่เห็นคือเอ้า พลอยกำลังขนของออกจากบ้าน อ้าว
ความสะอาดอะไรไม่ได้ทำเลยน้ำปลาปลาก็โดนตัด
เธอก็ต้องหาคนมาทำความสะอาดเองเพราะสภาพบ้านนี่ดูไม่ได้เลย
บอกว่ามีขี้หมามีเห็บหมาเต็มไปหมดระหว่างนั้นเธอก็ต้องไปได้ไปอยู่รีสอร์ทก่อน
กว่าจะย้ายมาอยู่ได้นี่เลยกำหนดไปเกือบครึ่งเดือน
ก็นึกว่าจะจบไม่จบนะคะพอย้ายมาเสร็จปุ๊บ
เอ๊ะ ทำไมมีคนขนของมาวางไว้หน้าบ้าน
แล้วปีนรั้วเข้ามาอีกเธอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณมาปีนรั้วบ้านฉันได้ยังไง
เข้ามาทำไมนี่นี่เห็นไหมเขาบอกอ๋อ
ก็มาเช่าบ้านไงกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่แล้วเธอบอกคุณจะเข้ามาอยู่ได้ยังไง
บ้านนี้ฉันเช่าไว้แล้วทำสัญญาเอาไว้หมดแล้วนี่ฉันฉันเพิ่งเข้ามาอยู่เนี่ย ครับ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนเดจาวัวค่ะ
ที่หนึ่งผ่านไปคนที่สองมาอีกคนที่สามมาอีกเวียนมาอย่างนี้เรื่อย
ประโยคเดียวกันว่าอ๋อจะมาอยู่ที่บ้านนี้เพราะว่าทำสัญญาเช่าเหมือนกัน
มีคนเวียนมามาบอกว่า มาบอกว่า
มีสัญญามัดจำเช่าบ้านไปแล้วมีสัญญาด้วย
แต่ว่ายังยังไม่ถึงเวลาเข้าอยู่นะขอมาดูบ้านก่อน
แต่นางไม่ยอมให้ให้มาดูบ้านอ้างว่าน้าอยู่บ้าง
แฟนเก่าอยู่บ้างน้องสาวแฟนเก่าบ้างที่คุยอะประมาณเจ็ดคน
แล้วก็คนที่มาวนที่พี่ไม่ได้คุยก็อีกหลายคน
เรารวมกลุ่มผู้เสียหายกันประมาณก็เกินสามสิบแล้วแหละ
แต่เรื่องทองแต่พวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางจนตอนนี้ก็มาเป็นบ้าน

ทีนี้อีกคนนึงผู้เสียหายคนหนึ่งคุณซายนะคะ

บ้านให้เช่า ยี่สิบแปด มกราคม เธอก็ทักไปสอบถาม

พอจะไปขอดูบ้านพลอยก็อ้างเหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่สะดวกวันนี้ยังไม่ได้
แม่ป่วยต้องเดินทางไปมาเลเซียอย่างเร่งด่วน

แล้วก็ประโยคเดิมเลยบอกเอ้าคุณมาทำอะไรอะ
ฉันก็จะมาอยู่ไงฉันจ่ายค่ามัดจำจะเช่าบ้านหลังนี้แล้ว

คุณโอคนแรกอะค่ะอธิบายซ้ำอธิบายซ้อน
สรุปคือโดนไปแบบสามสิบคนได้
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องเขาบอกว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับเงินค่ามัดจำเช่าบ้านคืนเลย
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย พลอยโพสต์เฟซบุ๊กหาคนเช่าบ้านหลอกซ้ำหลอกซ้อน

ส่วนใหญ่ผู้เสียหายเนี่ยก็เริ่มทยอยเข้าแจ้งความที่สภ.หาดใหญ่ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วอะค่ะ
ครับผมซึ่งถ้าหากว่าผมลองดูนะโดนหลอกค่ามัดจำเนี่ยสมมุติว่าคนละหมื่น สามสิบคนนี่ก็สามแสน สาม แสน
แล้วบางคนหนักถึงสี่หมื่นใช่ไหมฮะ
ถ้าบางคนโดนสี่หมื่นสมมุติว่าส่วนใหญ่สี่หมื่นสักยี่สิบคน

อ้าวดังนั้นฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบหน่อยครับแล้วก็

เจ้าของบ้านอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลย
ถ้าพลอยอยากชี้แจงว่าจริงมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่อะไร

คุณก็ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ไปชี้แจงไปเจรจาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับผม